สำหรับกรณีที่มีเด็กวัย สิบหก ปีแหกด่านที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วก็ถูกตำรวจสกัดจนรถล้มหัวฟาดพื้นเลือดข้างในสมอง
แล้วก็ที่คุณแม่ออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมว่าทำไมไม่ยอมให้พาลูกไปรักษาจนอาการหนักเนี่ยนะคะ
ล่าสุดยังมีอีกประเด็นนึงเสริมเข้ามาอีกค่ะ
เพราะว่าเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่เด็กวัยสิบหกขี่ที่เป็นเจ้าของตัวจริงเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าอยู่ตำรวจก็บุกไปที่บ้านแล้วก็บังคับให้ลงลายมือชื่อเซ็นเอกสารรับรถคืน
นางสาวจีรนันเตียงงาเจ้าของรถมอเตอร์ไซคันเกิดเหตุที่เป็นเจ้าของจริงๆอะนะคะ
ที่นางหนูเจนส่งสุขแม่ของเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีเนี่ยเขาซื้อรถต่อไว้แต่ยังไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ไง
ชื่อก็เลยยังเป็นของนางสาวจีรนันอยู่
เล่าให้ฟังแล้วก็มาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะบอกว่า
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเนี่ยบุกมาหาเธอถึงบ้านพักเลย
เอาเอกสารมาสี่แผ่นบอกให้ลงลายมือชื่อ
ตอนแรกเธอก็ไม่ยอมเซ็นค่ะเพราะว่านางหนูเจนแม่ของเด็กวัยสิบหกเนี่ย
ที่เป็นทั้งนายจ้างของเธอเองแล้วก็เป็นคนที่รับซื้อรถเอาไว้
บอกว่ายังไม่ต้องเซ็นเอกสารอะไรทั้งนั้นถ้ามีตำรวจนำเอกสารอะไรไปให้เซ็น

หนูก็บอกว่าขอโทรหาเจได้บ่หนูก็ชาร์จโทรศัพท์อยู่เพิ่นก็จับโทรศัพท์เพิ่นก็วางไว้โต๊ะ
เพิ่นก็ว่าบ่ต้องโทรให้เซ็นแน่เพราะว่านายคนชื่อปราโมทอะค่ะ
รอเอกสารอยู่รอเอาเอกสารอยู่อะค่ะ
หนูก็เลยถามว่าอ่าอ่าหนูหนูก็บอกว่าหนูบ่เซ็นเพิ่นก็บังคับเซ็นจนได้
คือบังคับเลยอะ

พันธุ์ตำรวจโทปราโมทชื่นตานี่แหละค่ะรองผู้กำกับสพเมืองอุบลราชธานี
พันตำรวจโทปราโมทบอกนะคะว่า
สาเหตุที่เพิ่งจะนำเอกสารให้เจ้าของรถจักรยานยนต์ที่เกิดเหตุลงลายมือชื่อแล้วก็ออกใบเสร็จเนี่ย
เพราะว่าเอกสารคำร้องส่งมอบรถจักรยานยนต์ของกลางกลับคืนให้เจ้าของ
จะถูกนำเสนอมาถึงตัวของพันธุ์ตำรวจโทปราโมท

เอกสารส่งถึงพันตำรวจโทปราโมทเช้าวันพุธค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องเงิน แปดพัน บาทที่แม่ของเด็กวัย สิบหก ออกมาโพสต์เนี่ย
พันตรวจโทปราโมทก็บอกว่ามันเป็นค่าประกันแทนของกลาง
พันตำรวจโทปราโมทยังบอกด้วยนะคะว่าเช้าเมื่อวานนี้ได้นำกระเช้าไปเยี่ยมดูอาการของน้องแล้ว
แล้วก็มีการพูดจาทำความเข้าใจกับคุณแม่ด้วย
แจ้งให้ทราบว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนตำรวจที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานในวันนั้น

ด้านคุณแม่ของน้องก็บอกค่ะว่าตอนนี้ลูกชายเริ่มขยับแขนขาได้แล้ว
แต่ยังคงมีเลือดไหลออกมาจากรูหูด้านขวา

คุณหมอบอกว่ายังต้องให้ยาบำรุงสมองไป

และค่ายาคุณแม่ต้องเป็นคนจ่ายเองนะคะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุและเป็นข่าวเนี่ยคุณแม่บอกว่า
มีคนรู้จักโทรศัพท์มาแสดงความห่วงใย

รวมถึงยังมีทนายความหลายคนเลยนะคะ
เสนอตัวจะว่าความให้ในคดีนี้
ซึ่งตอนนี้คุณแม่บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจอะไร
และขอขอบคุณทุกคนที่แสดงความห่วงใยมาอย่างครอบครัวค่ะ